ทุกวันนี้ผู้ป่วยโรคตาที่โรงพยาบาลบ้านแพ้วมี ห้าร้อย คนต่อวัน
หมอ อยากได้ห้องผ่าตัด ห้องตรวจ
แต่หมอไม่มีเงิน หมอที่นี่จน เป็นคนดี
แล้วก็ทำงานหนัก หมออยากช่วยคน